สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สองวันนี้อากาศค่อนข้างชื้นนะคะเพราะว่ามีฝนตกลงมาช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
แล้ววันนี้ขอเตือนพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ
พื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดยังคงเป็นพื้นที่เดิมๆก็คือพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
โดยเฉพาะภาคอีสานมีฝนตกหนักมากถึงสิบสองจังหวัดค่ะ
ยกเว้นภาคกลางที่ตกแต่ว่าไม่หนักเท่าภาคอื่น
ส่วนพื้นที่ริมทะเลอย่างภาคตะวันออกและภาคใต้เป็นห่วงในพื้นที่รุ่มต่ำ
ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลาดเชิงเขา ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นร้อยละ สี่สิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ส่วนเรื่องของคลื่นจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
วันนี้ฝนค่อนข้างเยอะ อากาศไม่ร้อนจัดค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครฝนเยอะร้อยละหกสิบของพื้นที่และฟ้าครึ้มตลอดทั้งวันค่ะ
วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาชาวพุทธควรสำรวมกายวาจาและใจ
ก่อนที่จะเดินทางไปเวียนเทียนค่ำนี้และอย่าลืมพกร่มไปด้วยนะคะ